ป่วยเป็นโรคไขกระดูกเสื่อมนะครับ
โรคนี้ทำให้ ผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาได้น้อย
แล้วก็เม็ดเลือดขาวที่ผลิตออกมาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เม็ดเลือดขาวที่ดีนัก
คือสมมุติว่าบางคนคนธรรมดาเนี่ยจะมีอยู่

ซึ่งหน้าที่ของเม็ดเลือดขาวคือ ต่อต้านเชื้อโรคป้องกันเชื้อโรค

เชื้อโรคก็เข้าได้ง่ายติดเชื้อได้ง่ายนะครับ
ทีนี้ก็เลยเราต้องมาระวังให้คุณพ่อไม่ป่วย
คุณพ่อก็ใช้ชีวิตแบบแบบอึดอัดมาตลอดเราก็เห็นใจท่านนะ
เห็นบอกว่ารู้ข่าวในช่วงวันเกิด
ใช่ครับก็คือ คุณพ่อได้มาตรวจพบ แล้วก็เอ๊ะทำไมมีความผิดปกติทำไมเลือด
คือพอดีน้องสาวของผมเป็นคุณหมอ น้องเขยก็เป็นคุณหมอก็พาคุณพ่อไปตรวจใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นโรคนี้แน่นอนแต่ว่า ยังไม่ได้บอกคุณพ่อเพราะว่าโรคนี้รักษาไม่หาย
ก็กลัวคุณพ่อทำใจไม่ได้คือรู้ช่วงเดือนธันวาคือเป็นวันเกิดคุณพ่อพอดีแล้วก็

คุณคุณพ่อของผมเนี่ย เสียด้วยการ
ภูมิคุ้มกันไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะทีนี้เราให้ยาฆ่าเชื้อ
ให้ยาฆ่าเชื้อขอโทษนะฮะให้ยาฆ่าเชื้อยังไงก็สู้เชื้อโรคไม่ได้นะครับ
แล้วก็แต่คุณพ่อก็แม้กระทั่งตอนที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
ใส่ยาใส่ยานู่นนี่นั่นโน่นเต็มแขนเต็มขาไปหมด
แต่คุณพ่อก็ยังมีสติมีสู้แล้วก็พยายามสื่อสารกับเรา
แล้วก็ พยายาม บอกพวกเราทุกวันว่าไหวนะ

คือคือผม ใช้ใช้ชีวิต ส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาล
ครั้งแรกที่หนักๆก็คือ รักษาอาการป่วย
จนหายกลับมาอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง
แล้วก็กลับไปป่วยก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ กำลังจะออกแล้ว
แต่ทีนี้วันสุดท้ายคือมีไข้ขึ้นมาเหมือนติดเชื้อขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
เราก็ดีใจว่าพ่อจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
เราก็ให้กำลังใจพ่อเรื่อยๆว่าพ่อไม่เป็นไรนะเรากำลังทำการรักษา
เราต้องพักผ่อนเยอะเราต้องแบบ มีกำลังใจที่เข้มแข็งอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็จะหายอะไรเงี้ยคือเราบอกพ่อทุกวันนะครับ จนจนสุดท้ายเนี่ย คุณหมอก็ประชุมครอบครัว
บอกว่าโอเคอาการแย่ลงเรื่อยๆแล้วก็คิดว่า คิดว่าเออ คือ ที่เราพูดกันที่ที่เรา ให้กำลังใจกันเนี่ย
มัน มันไม่มีปาฏิหาริย์แล้วผมก็พยายามพยายาม คือโลกนี้มีโอกาสมีความหวังอยู่แต่ว่าความหวังน้อยมากๆ
แต่เราก็ทุกคนก็ไม่ย่อท้อแล้วก็ทุกคนก็ทุกคนก็

คุณพ่อก็พยายามเขียนให้พวกเราให้กำลังใจ

แล้วก็เป็นคนที่แบบคือเป็นเหมือนแบบไอดอลของครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็พอตอนตอนที่ท่านไม่สบายเนี่ย
ตอนที่ท่านนอนอยู่ในห้องท่านก็พยายามจะใช้ใช้แบบปากกาเขียนกระดาษ
แม่และภรรยา

แล้วก็ อย่างน้อยที่ ที่ดีที่สุดก็คือ

ก็ พอหลังจากที่ประชุมคุณหมอใช่ไหมครับ
พวกเราก็คุยกันว่าเราจะต้องทำใจละ
เราต้องคุยกันพ่อแบบตรงๆแล้วก็
หลังจากนั้นก็เลยบอกคุณพ่อทุกวันว่าไม่ต้องเป็นห่วง
เราดูแลตัวเองกันได้อย่างดี
ไม่มีอะไรที่คุณพ่อต้องกังวลไม่มีอะไรที่ต้องเครียดต่อไปอะไรเงี้ยครับ
ก็เราพยายามลาคุณพ่อทุกวัน
บอกคุณพ่อด้วย บอกว่าเออเดี๋ยวจะดูแลแม่ให้ดีนะเดี๋ยวจะ
คือ คือผมเรียนเรียนเชฟมา แต่ผม ยังไม่มีโอกาสทำอาหารให้คุณพ่อทานเลย

เพราะคุณ พ่อเริ่มเริ่มเริ่มป่วย แล้วก็ต้องแบบต้องดูแลเรื่อง เรื่องความสะอาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างมากเลย ก็เลยใช่อืม
เราก็หวังว่าโอเคเดี๋ยวพอคุณพ่อหายนะ
เราจะทำทุกอย่างเลยแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่า
ออกจากบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าก็คือความตั้งใจเราอยากทำอาหารให้พ่อทานสักครั้งหนึ่งสักมื้อหนึ่ง ใช่คือคือตั้งแต่เด็กคุณพ่อเป็นคนที่ ดูแลครอบครัวมาโดยตลอดนะครับ
ผมก็ยึดถือสิ่งดีๆที่พ่อ ทำให้ผมเห็นมาตั้งตั้งแต่เด็กๆ
รักเดียวใจเดียวแล้วก็ ดูแลลูกๆอย่างดีมาก
คือคือเป็นเป็นอะไรที่ ที่น่าชื่นชมมาก
แล้วก็ ก็ไปบอกคุณพ่อไว้ว่า
ถ้า ถ้ามีโอกาสก็ได้เจอกันอีก ถ้ามีโอกาสก็
ถ้าคราวหน้ามาเป็นลูกผมบ้างก็ได้
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้าง
คือตอนแรกผมคิดว่าคุณแม่จะ ค่อนข้าง
ทำใจไม่ได้แต่ว่าแม่แข็งแกร่งที่ผมคิด
แล้วก็ คือเราไม่ต้องลาคุณแม่ไม่ลาพ่อเลย
เพราะว่าแม่เชื่อว่าวันหนึ่งจะได้เจอกัน
ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของคุณพ่อ
ก็ เราพยายามมาเต็มที่แล้วแล้วก็
เราให้กำลังใจเรา ทำทุกอย่างที่ให้เขามีความสุขที่สุด
ในช่วงที่เขาอยู่กับเราแล้วก็มีสติรับรู้ได้แล้วครับ

พ่อด้วย แล้วตอนนั้นเราพูดอะไรกับคุณพ่อไหมคะหรือว่า
ก็ จริงๆก็ เอ่อ ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณมากมากนะครับ